ใส่มากอร่อยมาก เออใส่น้อยอร่อยน้อย ผงชูรสเหรอ
แต่อันนี้เขาวิจารณ์กันแซ่ดเลยแหละ ทำน้ำยากะทินะคะไม่ต้องใส่สูตร

ห้าซองเนาะเม็ดใหญ่นะคะ เลิศแม่เลิศ ไม่ใส่ค่ะ ไม่ใส่นะคะ
เดียวซองเดียวค่ะ ห้าซองผ่านไป อีกกี่ซองคะแม่
สิบสองซองหม้อนี้ อีกสอง

โอ้โหตายแล้ว

นึกถึงผมบนหัวเลยอะ ใช่ ร่วงแน่นอน
คือที่ถูกวิภาควิจารณ์เพราะว่าคนที่ทำอาหารอยู่เนี่ย

อาสาสมัครหมู่บ้านอาสาสมัครสาธารณสุข
ค่ะ เนี่ยฮะช่วยกันทำน้ำยากะทิเลี้ยงแขก
แต่ก็ต้องตกใจเพราะว่าใส่ผงชุรส
คือในรายงานข่าวบอกว่าที่พูดสิบสองไม่ถึงนะ
แต่จริงคือแค่เจ็ดแต่เจ็ดก็น่ากลัวครับ
โอ้โหแล้วแม่ครัวแต่ละคนไม่มีใครห้ามใคร
หัวเราะกันสนุกไม่รู้ตัวเองกินด้วยเปล่า
บางคนบอกเลิศมาก
เฟซบุ๊คอีซ้อขยี้ข่าวเขาเอาคลิปนี้มาโพสต์นะฮะ
ระบุข้อความบอกว่านี่เป็นเรื่องปกติของอสมกลุ่มนี้
ที่ใส่ผงชุรสในอาหารเป็นกิโล
แล้วถ้าคนแพ้ผงชะลดกินเข้าไปจะเป็นยังไงอะฮะ
มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นจำนวนมากนะครับ
ตั้งคำถามว่าเป็นถึงอสมไม่รู้เลยแล้วว่ามันจะเกิดอันตราย
หากเกิดขึ้นกับคนที่แพ้เนี่ยจะรับผิดชอบเขาไหวไหม
ทำอาหารเหมือนเล่นขายของเลยนี่โดนดุไปเลย
ไม่ทราบว่าเป็นอสมที่ไหนแต่ถ้าใครเห็นคลิปนี้นะครับ
อย่าทำตามเด็ดขาดนะครับใส่ก็ใส่แต่พอดีฮะ
ใส่ได้แต่ไม่ใส่อย่างนี้นะครับ
หรือว่าคนจะไม่ใส่ก็สุดแท้แต่ท่านดีครับ